หลังจากที่จะได้เห็นร่างรัฐมนูลร่างแรกภายในสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับ
กระบวนการขั้นต่อไปนับจากนี้ก็จะเข้าสู่ในช่วง สาม เดือนสุดท้ายนะครับ
ที่ของการยกร่างรัฐมนูลร่างสุดท้าย
ซึ่งในวันนี้นะครับทีมข่าวของไทยรัฐทีวี
ก็จะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบปฏิทินการเลือกตั้งทั่วไป
ที่คาดว่าจะมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หากร่างรัฐธรรมนูญผ่านประชามติครับ
คณะกรรมการร่างรัฐมนูลหรือว่ากรทชุดนายมีชัยฤชุพันธ์
ได้จัดทำร่างรัฐมนูลร่างแรกเป็นรายมาตรา
เสร็จสิ้นในเบื้องต้นครบ สิบสาม หมวด สองร้อยหกสิบเอ็ด มาตรานะครับ
นับจากนี้กรทก็จะต้องทำจัดร่างแรกฉบับสมบูรณ์
เพื่อนำส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เผยแพร่ต่อประชาชน
เพื่อรับฟังความคิดเห็นในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
จากนั้นแม่น้ำสี่สายและประชาชนก็จะต้องส่งข้อเสนอแนะ
และความเห็นเข้าสู่กรทให้เสร็จภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์
ระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคม
ทางกรทก็จะต้องมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ได้ร่างสุดท้าย
พร้อมทั้งตรวจสอบถ้อยคำร่างสุดท้าย
ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม
ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมก็คือเส้นตายวันสุดท้ายของกรทนะครับ
ที่จะต้องจัดทำร่างรัฐมนุนร่างสุดท้ายให้แล้วเสร็จ
เพื่อส่งมอบให้กับรัฐบาลภายในวันที่ สามสิบ มีนาคม
ส่งให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกต.
จัดการออกเสียงประชามติเพื่อรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐมนูญฉบับกรท.
โดยระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน
ก็จะเข้าสู่โหมดรณรงค์และเผยแพร่ร่างรัฐมนุน
โดยกรทก็จะลงไปหาประชาชนเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ
ให้ประชาชนทราบถึงสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูล
คาดว่าวันออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูล
ฉบับ ยี่สิบ จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
หากร่างรัฐมนูลผ่านประชามติ
ก็คาดว่าร่างรัฐมนุนก็จะถูกนำขึ้นทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวาย
และประกาศใช้ในเดือนสิงหาคม
หากประชาชนเสียงส่วนใหญ่ของประเทศเห็นชอบกับร่างรัฐมนูล
ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนจัดทำกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูล
เกี่ยวกับการเลือกตั้งให้เสร็จสิ้นใน หก เดือน

ก็จะเป็นช่วงการจัดทำร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูล
จากนั้นนะครับในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย

กรทก็จะต้องส่งให้สนชพิจารณาร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูล

สารรัฐธรรมนูลจะตีความร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่
คาดว่าร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูลเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
จะประกาศใช้ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อย
เมื่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูลเกี่ยวกับการเลือกตั้ง

ระหว่างเดือนเมษายนจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อย
ก็จะเข้าสู่โหมดการหาเสียงเลือกตั้งของพักการเมือง
โดยคาดว่าการเลือกตั้งสอสอทั่วไปครั้งแรกของรัฐมนุนฉบับใหม่
จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม สองพัน